ดูทางเลขาธิการกรกตหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง

พูดถึงเรื่องของความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง
สอสอครั้งนี้เลือกตั้งหกหกนะฮะ
เลขาธิการกรกตบอกว่าเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้ง
วันรับสมัครสอสอทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อนี่
คือช่วงนี้นี่แหละนะฮะหรือว่าการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
ซึ่งทำมาอยู่แล้วนะครับยังมีเวลานะฮะท่านรีบไปลงทะเบียนล่วงหน้ากัน

สิบสี่พฤษภาคมยืนยันว่า
กกตมีความพร้อมนะฮะฟัง

มาทำงานประมาณ สิบห้าถึงสิบ
แปดชั่วโมงไม่มีเวลาพักผ่อน ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เรารู้ข้อนี้ดี เราจึงต้องออกแบบระบบเพื่อป้องกันความผิดพลาด
ในแต่ละขั้นตอน
แต่เราก็พยายามทำให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้การ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยให้ได้ เลขาธิการกกตบอกว่าแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังการรับสมัครเลือกตั้ง

ก็คือไปตรวจสอบคุณสมบัติ

เพราะเมื่อการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ย

หลังการเลือกตั้งอยู่พอสมควร
ก็ต้องเอาให้จบก่อน ถ้าเกิดเป็นสสไปแล้วแล้วไปพบตอนหลังทีนี้มันก็โอ้โหวุ่นวายเลยนะฮะ ครับ

ในการดูแลเรื่องการเลือกตั้งทั้งหมด

จากประชาชนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย

หกสองนะฮะอันนี้เมื่อปีหกสองนะครับเลขา
การกรกตยังพูดถึงเรื่องการ ใช้บัตรเลือกตั้งเนี่ย
กรกตเป็นผู้กำหนดรูปแบบบัตรเลือกตั้ง
ตามที่รัฐธรรมนูลและพรบประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสส เมื่อปีหกหนึ่งมาตราแปดสิบสี่กำหนดเอาไว้นะฮะ
เพราะว่าพักการเมืองสอบถามไปเยอะว่าอุ้ยคนจะจำได้ไหม

เป็นแบบนี้เนี่ยไปถึงจะลงคะแนนจะกาพักกาคนของพักถูกหรือเปล่า
ครับ นี่นะฮะกกตบอกว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยนะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วนะครับ
บัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทต้องเป็นอย่างไร
หนึ่งคือต้องเป็นแบบละหนึ่งใบ สองต้องมีลักษณะที่แตกต่างกัน
ที่สามารถจำแนกจากกันได้อย่างชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ครับ
เกิดความสับสน นี่เห็นไหม อ่า อันนี้แบบนี้นะฮะ สีคนละสีแน่นอนล่ะ อ่า แต่ต้องระวังนะ ครับ
แบบแบ่งเขตเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์พรรคให้นะ นี่ก็ต้องจำหมายเลขกันให้ได้ นะต้องจำหมายเลขกันให้ได้ ใช่
รวมทั้งผู้สมัครเขตที่ท่านอยากจะลงคะแนนให้เขาด้วยนะครับนี่นะฮะบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยก็กำหนดเอาไว้นะครับ ครับ
ต้องมีช่องทำเครื่องหมายต้องมีหมายเลข ต้องมีชื่อพรรคการเมืองพร้อมกับเครื่องหมายพรรคการเมือง
การกำหนดรูปแบบบัตรเลือกตั้งของกกตยืนยันว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ อ่า ครับ ครับ